พี่จะทำมาหากินอยู่กับมันได้ยังไง

มันมีกระแสข่าวอย่างที่เราเห็นกันอายไม่อาย
พี่คิดว่าเป็นแค่แฟนบอลคนหนึ่ง
เวลาแพ้มาเนี่ยทุกคนก็คิดถึง

พี่กลัว
สำหรับฟุตบอลอะไรที่มันโดนใจทำให้เรารักมันตั้งแต่แรกพบอะ ครับ

คุณพ่อเป็นนักกีฬาฟุตบอลเป็นนักตะก้อ
คือคุณพ่อเนี่ยจะซื้อลูกบอลให้ตั้งแต่เด็ก

พอโตมาปุ๊บก็รู้ว่ามีลูกบอลต้องหิ้วไปทุกที่

ถือไปถือไปก็เตะเดาะไปด้วยเดาะไปด้วยเวลาเดิน
คือมีความว่าจำความได้ก็มีลูกบอลแล้ว

รู้สึกสนุกเพราะว่าพี่ว่าเด็กผู้ชายเนี่ย ที่

หลังจากนั้นก็พี่โก้ก็พยายามเล่นมา

ปสี่ปก็เป็นทีมโรงเรียนระดับประถม
เป็นทีมโรงเรียนในระดับมัธยม
เป็นทีมโรงเรียนในระดับมปลาย

เป็นทีมโรงเรียนในระดับมหาลัย

แต่คือมันก็มีการ

เพราะว่าเราเล่นบอลมากเกินไป
เพราะตอนนั้นก็เป็นช่วงหนึ่งที่พี่โก้ไปติด
เยาวชนเขตสี่ขอนแก่น

ไม่ได้เห็นไม่ได้เตะบอลเนี่ยก็คือ เขาเรียกว่าจะเป็นไข้หรือ
นอนไม่หลับ จริง เพราะว่าชีวิตพี่ต้องเตะบอลทุกวัน ต้องลงสนามทุกวัน วันไหนฝนตกสมมติว่าน้ำท่วมเตะไม่ได้ปุ๊บ พูดเป็นเล่นนะ

มันเป็นความรู้สึกอย่างนั้นจริงๆว่า คือถ้าไม่เล่นบอลเหมือนกับว่า ขาดอะไรไปสักอย่าง อาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่ง คุณพ่อก็ปลูกฝัง ซื้อลูกบอลให้ แล้วเราก็มีภาพจินตนาการอยู่ในสมองว่าอา ครับอืม
สมัยก่อนมันจะมี สโมสร
ของบราซิล มีการถ่ายทอด
พอพี่เล่นอยู่ในระแวกบ้าน
พี่ๆผู้ใหญ่ที่โตกว่า
คือฉายานี้มันตั้งแต่ป สี่ ป ห้า แล้ว
พี่ลาออกมาสองปีแล้วเกือบสองปีแล้ว
วันนี้เนี่ยพี่ยังไม่ได้ห่างจากฟุตบอลเลยนะ

ดูแลลูกไปส่งลูกไปโรงเรียน
พอเราเลิกเล่นฟุตบอลกลับมาปุ๊บ

มันก็เลยแบบว่าขาดช่วงแล้วมีความรู้สึกว่าวันนี้เราอยากเขาเรียกว่าปฏิบัติหน้าที่ความเป็นพ่อ
ลูกเขามีความรู้สึกอุ่นใจแล้วก็มีว่าพ่อไปส่งเองนะได้พูดคุยกัน
นะครับ ส่วนใหญ่เราคุยอะไรกันในรถนะฮะพี่โก้เพราะลูกถามถึงเรื่อง เตะฟุตบอลฟุตบอลอะไรบ้างไหม ตอน ไม่
เพราะว่าลูกๆเนี่ยเขาเขา support ตอนที่เราเป็นโค้ชเป็นนะ ในสนามอยู่แล้วเวลาไปเชียร์ไป ครับ
แต่เขาไม่ค่อยถามเรื่องฟุตบอลเท่าไหร่
พี่ก็พยายามปั้นนะ พยายาม สามสาว พยายามสอนเทคนิคในการเล่นเออเออเอออืม
เขาก็เล่นบ้างไม่เล่นบ้างแต่ที่โรงเรียนเขาก็จะเล่นแชร์บอลเล่นอะไรก็ตาม สไตล์ผู้หญิงสไตล์ผู้หญิง ใช่ไหม แต่ก็เป็น กีฬาแหละอ่า
พี่ว่าเราได้เห็นพัฒนาการ
เพราะเราอยากเห็นลูกเติบโตในสไตล์ของเรา

เราปลูกฝังของการมีส่วนร่วม

เน้นกิจกรรมลูกก็ไปกิจกรรม

เรื่องของรำดนตรีหรืออะไร

ฝันอยากเป็นโค้ชก็ได้เป็น

ก็ประกาศกับต่อหน้าแฟนบอล
ว่าวันหนึ่งผมจะกลับมาเป็นโค้ชทีมชาติไทย

ตรงนั้นด้วยถึงมาเป็น
ถ้าไม่พูดอาจจะไม่ได้เป็น

เราก็ควรจะเป็น
ควรจะลองทำเพื่อจะตอบแทนบุคคลแผ่นดินต่อ
ฉะนั้นมันเกินฝันไหม
เพราะว่าช่วงช่วงช่วงเล่นมันก็จะเป็นอารมณ์ที่แบบมัน
ได้ได้ลงไปวิ่งในสนามเอง

แต่เราจะต้องใช้เขาเรียกว่ากลยุทธ์กลวิธี
ของเราที่มีเขาเรียกว่าเป็นตัววางหมาก เป็นกุนซือ ทำยังไงให้เด็กวิ่งตามจินตนาการของเราอยากเห็นยังไง นั่นก็แบบท้าทาย ใช่แล้วก็มัน แล้วได้ทำแบบ อืม อืม ครับ นั่นคือสิ่งที่ท้าทายมากที่สุด ครับ

โชคดีที่แบบว่าเป็นช่วงห้าปีที่

ที่เราไม่เคยเจอตอนเป็นผู้เล่น คือ ดีร้าย เหนื่อยเครียดที่สุด พี่ไม่เคยแบบ ไม่เคยแบบว่าคิดว่ามันร้าย

พี่คิดว่ามันจะเป็นสิ่งดี ไม่ได้คิดว่ามีสิ่งร้ายเลย เพราะอะไรเพราะว่าพี่รักฟุตบอล
ถ้าพี่กลัวฟุตบอล พี่จะทำมาหากินอยู่กับมันได้ยังไง
เพราะไม่มีใครมากดดันพี่ได้นอกจากตัวพี่เอง

มันทำไมถึงไม่ได้แต้มมัน ถือว่าเป็นความล้มเหลวแล้ว

ไอ จี เราว่ามันคงเดินต่อไปไม่ได้แล้ว
ขอบคุณน้องทุกคนที่ร่วมรบกันมา
ขอบคุณแฟนบอลขอบคุณทุกคนนะครับ
หลังจากนี้ก็เปิดโอกาสให้คนอื่นเข้ามาทำงาน

พี่คิดว่าพี่ทำงานไปไม่ได้แล้ว

ฉะนั้นทีมชาติไทยเป็นของพวกเราทุกคน

มันมีกระแสข่าวอย่างที่เราเห็นกันอายไม่อาย

แฟนบอลสามารถเม้นสามารถพูดอะไรก็ได้ใช่ไหม

หรือถ้าเป็นคนที่แบบว่ารู้ตื้นลึกหนาบาง
ในทีม นะถ้ามีนักบอลบอกพี่โก้ว่าพี่โก้

เนี่ยนะถ้าทำงานร่วมกันบอกพี่ไป แต่พี่คิดว่าพี่ประเมินได้
ฉะนั้นฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เราถึงบอกว่าวันนี้เนี่ยเราอยากจะติดกับตำแหน่ง
วันนี้เราต้องเปิดกว้าง คนไหนที่พาทีมชาติไทยไปบอลโลกได้
คนไหนที่พาทีมชาติไทยไปสู่ความสำเร็จได้ ยินดีมันต้องมันต้องเป็นอย่างนั้น ยินดี
ฟุตบอลก็คือสงคราม สงครามคือการออกรบ ไม่มีที่ว่างสำหรับผู้แพ้
ถ้าเราลงไปเราต้องเตรียมความพร้อมให้เป็นผู้ชนะ
ฉะนั้นเวลาเราเป็นโค้ชในการทำทำงาน เราต้องเข้ม
เราต้องเขาเรียกว่า

เพราะไม่มีใครยืนข้างเราเมื่อเราแพ้
แฟนบอลเนี่ยจะยืนข้างไหมคนที่รักเราเนี่ยยืน
พ่อแม่ ญาติพี่น้องเวลาแพ้มาเนี่ยเคยเห็น พ่อแม่ด่าเราไหม ใช่ใช่ใช่ ไม่มี
เวลาแพ้มาเมียด่าเราไหมลูกด่าเราไหม
เราถึงบอกว่าคนที่รักเรานะจะดึงมือเราขึ้นตลอดเวลา
แต่เราจะเชื่อฟังใคร

ฉะนั้นวันนี้พี่ถึงว่าอยู่กับครอบครัวดีกว่า
คือคนที่รักเรา ใช่ที่รักเรา
คือพี่ดีใจนะที่ทุกคนยังคิดถึงยังรัก

ซึ่งพี่ก็บอกว่าพี่ยังเชียร์ทีมชาติไทยตลอดนะ
แต่เวลาแพ้มาเนี่ยทุกคนก็ คิดถึง

เข้าใจป่ะพี่กลัวว่า
พี่อยากเปิดโอกาสให้คนอื่นบ้าง

ก็ยังทำได้หรือโค้ชต่างชาติก็ทำได้

คือวันนี้เนี่ยมีคำถามมาหลายคำถาม
เราจะใช้โค้ชไทยหรือโค้ชนอก

ไทยหรือนอก

ให้เด็กรุ่นลูกรุ่นหลานได้มีอาชีพ

ขอบคุณที่ที่เชียร์ ขอบคุณที่พยายามให้คอมเมนต์ขอบคุณที่ ให้กระตุ้น
ให้เรารู้รับรู้ว่านี่เขาคิดอย่างนี้นะ ขอบคุณ
แต่ฟุตบอลมันต้องใช้ เวลา ลองผิดลองถูกบ้าง
พี่โก้ทำสไตล์อย่างนี้มันอาจจะไม่ถูกใจคุณ
คุณก็ลองไปดูคนอื่นนะมันอาจจะถูกใจคุณ
แต่วันหนึ่งถ้าคนอื่นทำไม่ดีคุณก็อาจจะไม่ชอบอีก
มันเป็นสิทธิ์ของคุณที่คงไปพูดอะไรไม่ได้
แต่พี่คิดว่าทุกคนที่มาทำทีมชาติเนี่ยไม่มีใครอยากแพ้
เพราะว่าเราอยู่กับทีมเอง ผมอยากชนะมากกว่าคุณอีก อืม ใช่
คุณแค่ไปดู คุณแค่เป็นคนไทยเหมือนกัน
แต่ผมเป็นทั้งคนเล่นผมเป็นทั้งคนทำทีม
ผมก็ต้องเป็นคนไทยฉะนั้นสิ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย
เพราะเราอยากให้ทีมชาติไทย มันก้าวไกล
ฉะนั้นเนี่ยถึงบอกว่าแพ้ชนะมันต้องเชียร์ อืม
เพราะว่าคุณหนีจากความเป็นคนไทยไม่ได้
พี่โก้หนีจากความเป็นคนไทยไม่ได้
ไม่ได้เป็นโค้ดแต่จะมาบอกว่า
ไม่ได้ทำแล้วไม่เชียร์ทีมชาติไทยไม่ได้
ขอบคุณที่ยังให้กำลังใจในการทำงานตลอด

วันนี้ฟุตบอลยังอยู่กับพี่ตลอด ตลอดเวลาอืม
แต่จะเป็นในภาคไหนก็ให้ติดตาม

เพราะว่าตราบใดที่เราเป็นคนไทย

ใครมาเหยียบย่ำ ทีมชาติไทยของเรา
ฉะนั้นรักทีมชาติไทยต้องเชียร์ทีมชาติไทย
สำหรับคนที่ไม่ชอบซิโก้จะสื่อสารอะไรกับเขาบ้างฮะ อ่าเรา

ไม่ชอบอาจจะไม่ชอบด้วยอะไรก็แล้วแต่
แต่พี่ไม่มีอะไร
ถ้าไม่ชอบก็เดินผ่านกันไป
ก็ต่างคนต่างทำงาน
ก็ไม่ต้องมา สื่อสารต่อกัน

แต่พี่จะพยายามสื่อสารกับคนที่ชอบ
อนาคตเราเราจะมีสิทธิ์เห็นซิโก้ไปคุมทีมชาติไทย

ฟุตบอลยังอยู่ในสายเลือดอยู่ในใจพี่โออยู่ พร้อม พร้อม
ก็คือหมายความว่ายังอยู่ในใจตลอดเวลา นะครับ ครับ

ไม่จำเป็นจะต้องเป็นทีมสโมสร

พี่รักที่จะอยู่กับสนามย่า
ที่รักอยากอยากอยากฟุตบอล
ปี ห้า ปีเราจะเห็นซิโก้ในรูปแบบไหนในวงการฟุตบอล
โปรดติดตาม โปรดติดตาม ใหญ่เลย

รักซิโก้เชียร์ทีมชาติไทยนะฮะวันนี้ยินดีที่ได้คุยกัน